มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีเป็นคลิปภาพเลยนะ
เจ้าหน้าที่อบตแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีเขาไปแจ้งความกับตำรวจ
ว่านายกอบตเนี่ยถือปืนมาเลยถือปืนไปถึงที่ทำงานแล้วก็ข่มขู่เลย
เหมือนกับว่านายกอบตคนนี้ฝากเด็กให้เข้าทำงาน
แต่เจ้าหน้าที่เขาเห็นว่ามันเป็นการฝากเข้าทำงานอย่างไม่ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องของการประพฤติมิชอบเขาก็เลยไม่กล้ารับ
ไม่รับเข้าทำงานพอไม่รับปุ๊บโอ้โหมาเลยเหมือนกับโกรธอะ

ใช่เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเดินแบบถืออาวุธถือปืนเข้ามาเลยอะ
นี่เป็นภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
จากเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ในคลิปเห็นชัดเลยล่ะค่ะว่าในมือมีปืนอยู่นะคะ

ถือปืนมาแล้วก็ขู่ลูกน้องสี่คน
ระหว่างที่คุมสอบพนักงานจ้างตามภารกิจเพราะว่าไม่พอใจ
นายกอบตคนนี้เนี่ยฝากเด็กเข้าทำงาน
แต่เจ้าหน้าที่ไม่รับเจ้าหน้าที่ไม่ยอมทำตาม
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ารับถ้าทำตามเขาก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสิ
เอาง่ายหัวหน้าทำผิดแต่ลูกน้องไม่ยอมทำผิดตาม
ใช่มายัดฝากเด็กให้รับอย่างนี้
พอลูกน้องไม่ทำตามไม่ยอมรับเด็กเข้ามาทำงานเนี่ยนะ
ถือปืนเข้ามาขู่ถึงในห้องสอบเลยอะ
เรื่องนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่อบตสี่คนเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอก
สมประสงค์หอมทรัพย์รองสารวัตรสอบสวนสภ.นาจลวย
ดำเนินคดีกับนายกอบตคนนี้นะคะ
ข้อหาขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่
หรือให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ
เวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมผู้สูงอายุนะคะ
แล้วภาพนี้คนก็วิจารณ์กันเยอะ

วันนี้ทีมข่าวก็ไปถามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
จากพันธุ์ตำรวจเอกเสวกพลทัน
ผู้กำกับการสพนาจลวย

พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
สอบปากคำเจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนเอาไว้แล้ว
แล้วก็เข้าตรวจค้นบ้านของผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะคะ
ก็คือคนที่ถือปืนที่อยู่ในคลิป
แต่ยังไม่เจอปืน ครับ

ล่าสุดวันนี้นายกอบตที่อยู่ในคลิป
ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองที่สพนาจลวยแล้วนะคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

รวมทั้งไม่ประสงค์จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น ครับ